ที่จังหวัดนนทบุรีตอนนี้เนี่ยแม่หมูป่าแล้วก็ลูกหมูป่าห้าตัวนี่เดินเพ่นพ่านอยู่ในซอยค่ะ
ก็ต้องวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยค่ะ เอาไปช่วยหมูหน่อย เนี่ยขับมาเป็นครอบครัวเลยค่ะ โอ้โห
หมูป่าทั้งแม่ทั้งลูกห้าตัวเนี่ยมันออกมาหากินอยู่ในซอยร่วมใจตะบนไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ไม่ได้เพิ่งมาวันสองวันมาเป็นเดือนแล้วชาวบ้านเท่านั้นเขาเกรงว่าครอบครัวหมูป่าจะโดนคนไม่หวังดีจับไปทำเป็นอาหาร

นั่นน่ะสิหมูราคาขึ้นด้วยตอนนี้
ใช่ไหมแล้วเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัว
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามหาเจ้าของหน่อยเถอะ
หรือไม่ก็พาเจ้าหมูป่าทั้งห้าไปไว้ในที่ที่เหมาะสมที่คู่ควรกับมัน

จากการที่สอบถามนายสร้อยคุ้มหลังอายุเจ็ดสิบสามปี

เขาบอกว่าเนี่ยเห็นครอบครัวหมูป่าอยู่แถวนี้สักพักแล้ว
ปกติทุกวันพระจะเดินทางไปทำบุญที่วัด
แล้วก็นำข้าวจากที่วัดประมาณถังหนึ่ง
เอามาให้หมูป่ากินเป็นประจำทุกวันพระเลย

นอกจากนี้นะคะชาวบ้านแถวนั้นก็จะเอาข้าวไปให้เจ้าหมูป่ากินด้วยเหมือนกัน
ก็เหมือนดูแลมันตามภาษาน่ะเท่าที่มี

โดยผู้ที่นำเรื่องราวครอบครัวหมูป่ามาโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย
ก็คือนางสาวสาธิกาโกศีอำนวยอายุสามสิบหกปี
โพสต์ในโซเชียลเนี่ยเพราะว่าอยากจะตามหาเจ้าของ

ว่านอกจากมันจะมาเตร็ดเตร่เร่ร่อนอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะ
มันยังไปทำลายพืชผลการเกษตรของชาวบ้านที่ปลูกไว้จนเสียหายด้วยนะ

นั่นไงเพราะฉะนั้นใครเป็นเจ้าของรีบแสดงตัวด้วยนะคะ
หรือถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมประสุทธิ์ไหม
หรือว่าสำนักงานประสุทธิ์ในพื้นที่หรือใครใจบุญจะรับไปเลี้ยงไหม

ที่จังหวัดนนทบุรีที่ซอยร่วมใจตำบลไซน้อยนะคะ
เห็นใจมันเหมือนกันนะแต่มันก็ต้องเอาตัวรอดอะ